จากหนุ่มหล่อกล้ามล่ำมาดูกันที่สาวสวยขวัญใจของหลายคนกันบ้างดีกว่านะคะ
ตอนนี้น้องกักตัวอยู่สิบสี่วันเพราะว่าเดินทางกลับมาจากอเมริกาเรียบร้อยนะจ๊ะ
ก็เปิดใจให้บันเทิงไทยรัฐของเราได้คุยแล้วสวยมากเลย
นี่แล้วคือน้องเนี่ยพูดคุยกันแบบกันเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเจอน้องกันยังไงนี่

เขาอยู่คนเดียวคนสัมภาษณ์เราก็ปังเหมือนกันนะฮะ น้องนัทน้องนัท

บอกเลยว่าน้องภูมิใจจริงกับการที่ได้เดินตามความฝันตัวเองครั้งนี้
เป็นนางงามนักล่ามงกุฎอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็ทำเต็มที่มากแล้ว
น้องบอกว่าทุกก้าวเต็มที่ที่สุดแล้วไม่มีวันไหนเลยที่หนูยอมแพ้ทุ่มสุดตัวทุกวันค่ะ
แม้ว่าจะยอมรับเลยนะเอาจริงว่าก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ว่าไม่ได้เข้าไปในรอบ
คำถามเพราะว่าหลายคนก็อยากจะให้ไทยเข้าไปยืนท็อปห้าตอบคำถาม
เพราะว่าน้องเองก็มีการฝึกฝนมาอย่างหนักเหมือนกันค่ะ
แต่ในความที่ทำเต็มที่ในทุกวันแล้ว
แล้วก็ถามนะว่าเอาจริงรู้สึกเฟลล์ไหมรู้สึกเสียใจไหม

จะกี่ดราม่าก็เชื่อว่าด้าทำได้
ก็คือน้องไม่เสียใจเพราะว่าน้องทำเต็มที่กับทุกวันแล้วจริงนะฮะ

ช่วงประกวดเนี่ยน้องมีดราม่าเกิดขึ้นทุกวันเลยนะ
ตั้งแต่ประกวดจนมงลงนะฮะในประเทศไทยแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะฮะ
โอ้โหอาแมนด้าเธอมีวิธีรับมือกับเรื่องดราม่าต่างรายวันยังไงบ้าง

พูดตรงๆนะคะ เรื่องดราม่าเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับหนูเลย

พอด้าเคยเหมือนเหมือนตอนเป็นโรคคลั่งผอมอะค่ะ
อันนั้นมันเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตหนึ่งแล้ว
แล้วมันมันมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไปแคร์คำพูดของคนอื่น
เรากลับมาคิดว่าเราจะไปแคร์คำพูดของคนอื่นทำไม
ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราทรมานแต่เขาไม่ได้ทรมานเลย
แต่กลับกันถ้าได้อยากได้ เอ่ออยากได้ความคิดของใครเนี่ย
ด้าก็เข้าหาเพื่อนครอบครัวคนที่รู้จักเราจริงๆ
แล้วไปถามความคิดเห็นของเขา
ใช่คุณผู้ชมแล้วเรานะก็พูดคุยกับน้องยาวไปเลยคุยสนุกมาก
ก็เลยถือโอกาสถามคำถามหนึ่งเกี่ยวกับการเชียร์นางงาม
ของแฟนนางงามเนาะสมัยนี้บอกเลยว่ารักแรงรุนแรงนะจ๊ะ
นางงามหลายคนก็ต้องแบกรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อย่างแบบใส่ชุดวันนี้โอเคไม่โอเค
โดนวิภาควิจารณ์แต่หัวจะหลดเท้านะคะ
สำหรับน้องอาแมนด้าเนี่ยเธอมีมุมมองถึงประเด็นนี้ยังไงบ้าง

แฟนนางงามเขาเขาอยากเชียร์
เขาอยากเชียร์ประเทศของของเขาจริงๆ
จนเขาลืมไปเลยว่านางงามแต่ละคนเนี่ยเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
ที่มีหัวใจที่มีจิตใจที่มีความโศกเศร้าได้
อย่าลืมนะคะว่าคำพูดต่างๆ เนี่ยมันเป็นเหมือนมีดได้พร้อมที่จะกรีดคนคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่จะเขียนอะไรอยากจะให้ทุกคนพิจารณาก่อน

เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แฟนๆนางงามเนี่ยทำเช่นกันนะคะ
เป็นไงคุณผู้ชมค่ะคำตอบแบบมงลงไหมคะ

น้องบอกว่าความฝันของน้องจริงก็อยากจะเป็นนักธุรกิจสาวคนนึง
เพราะว่าน้องเนี่ยเรียนจบมาในด้านของเศรษฐศาสตร์แล้วก็การจัดการค่ะ
แล้วเธอเองก็มีธุรกิจเกี่ยวกับผ้าบาติกอยู่ที่ใต้ด้วยนะ

ตอนนี้ค่ะสาวอาแมนด้าก็อย่างที่รู้กันเนาะกักตัวอยู่สิบสี่วัน
แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวน้องจะออกมาปฏิบัติภารกิจต่อไป

จะมีงานอะไรเข้ามาบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะ
รับรองว่าคนทัศนคติดีแบบนี้นะคะงานเยอะปังปูริเย่แน่นอนค่ะ
แน่เลยนะคะสำหรับน้องอาแมนด้าตอนนี้ก็ยังคงต้องกักตัวต่อไปให้ครบสิบสี่วันแต่ว่า